ส่วนเรื่องนี้ค่ะผู้ชายอ้างตัวเป็นทหารแล้วไปหลอกแต่งงานกับผู้หญิง
แล้วก็ไปหลอกยืมเงินกับคนอื่นด้วยนะคะ
ปรากฏว่าทางกองทัพเรือเนี่ยเขาออกมายืนยันแล้วนะคะไม่ใช่ทหารเรือนะคะ

เนี่ยค่ะแล้วก็เหยื่อที่ถูกหลอกยืมเงินก็ไม่ใช่รายเดียวมีเพิ่มอีกค่ะ
พยาบาลสาวรายหนึ่งเนี่ยไปร้องเรียนนะคะกับทีมสายใหม่ต้องรอดบอกผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวเป็นนายทหารเรือยศนาวาเอก
ผ่านแอปหาคู่ค่ะรู้จักการผ่านแอปหาคู่ จนกระทั่งแบบตกลงจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายอะค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้เอาชื่อของเธอไปแอบอ้างยืมเงินจากคนรอบๆตัวเธอจนเธอเสียหาย
นี่แหละค่ะสุดท้ายพยาบาลสาวรายนี้ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ทีมสายใหม่ต้องรอดเนี่ยพาผู้เสียหายเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสอนอบางเขนให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ค่ะ
โดยบอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นทหารจริงแล้วก็มีพฤติกรรมหลอกผู้หญิงมาแล้วหลายรายด้วยกันค่ะ
ไปดูประวัติก็ยังพบว่าผ่านการจดทะเบียนสมรสมาแล้ว สองสาม ครั้งด้วย แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งอย่างมีพิรุธค่ะ เคยขอแล้วเขาไม่ยอมเขาก็เลยบอกว่าขอเงิน
แต่งงานไม่เคยสมรสอยู่คนเดียว ตอนที่ไปจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้มันว่าการหย่าร้างหรือว่าการจดทะเบียนเนี่ยทางอำเภอได้บอกไหมทางเขตได้บอกไหม เขาบอกว่าทางอำเภอบอกมาแล้วว่าเคยจดสองครั้งแต่เขาไม่ยอมรับว่าเขาอยู่ต่างประเทศไม่เคยจดประมาณนี้ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตเราตอนนี้บ้างคะพี่ เสียชื่อเสียง
เพราะว่าเขาเอาชื่อเราไปแอบอ้างยืมเงินคนอื่นไปทั่ว เนี่ยค่ะตัวตนจริงๆในโลกออนไลน์คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ

ไปแอบอ้างเนี่ยค่ะเป็นนาวาเอกนะคะแล้วก็มาจดทะเบียนสมรส
แล้วก็เอาชื่อของผู้หญิงไปหลอกยืมเงินคนใกล้ตัวของเขา
แล้วไม่ใช่มีคนเดียวค่ะปรากฏว่าผู้เสียหายที่ถูกหลอกยืมเงิน
ออกมาแสดงตัวอีกเหมือนกันบอกว่าผู้ชายคนนี้
คือท่าทางน่าเชื่อถือแสดงตัวเป็นข้าราชการทหาร
ภรรยาก็ทำงานดีเธอก็เลยหลงเชื่อให้ยืมเงิน
แล้วสุดท้ายเธอก็ไม่ได้คืนนะคะ นี่แหละค่ะ วิศวกรของกองทัพเรือแล้วก็เป็นผู้รับเหมามีโครงการสี่โครงการใหญ่ๆมีลูกน้องทั้งหมด สี่พัน คนพี่ก็หลงเชื่อและให้ความช่วยเหลือเสร็จแล้วพอมารู้ทีหลังพี่ก็เลยมาขอความช่วยเหลือ
ร้องเรียนไปยังคุณพี่จ่าคิงแล้วก็คุณเอกภพเพจสายใหม่ต้องรอด นี่แหละค่ะก็คือวันนี้ที่มีการแจ้งความ
กองทัพเรือเองก็เข้าร่วมด้วยนะคะ
แล้วบอกว่าภาพโปรไฟล์ที่ใช้ในแอปหาคู่
ก็เป็นการเอาภาพคนอื่นมาใช้เพราะฉะนั้นเจ้าของ
เจ้าของรูปที่ถูกเอามาใช้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งในผู้เสียหายด้วยเหมือนกัน
อันนี้ก็จะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาช่อโกง
กันโชคทรัพย์นะคะผู้ชายคนนี้
คือถ้าดูจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยผู้เสียหายมีสามกลุ่ม
กลุ่มแรกคือพยาบาลที่ถูกหลอกในแอปให้แต่งงาน
กลุ่มที่สองคือคนที่พอแต่งงานเสร็จ
อ้างพยาบาลรายนี้ไปยืมเงินคนใกล้ชิดของพยาบาลรายนี้
กลุ่มที่สามก็คือผู้ชายที่เขาเอารูปมาใช้ในแอปหาคู่เนี่ยค่ะ
กลุ่มด้วยกันเลยค่ะผู้เสียหายค่ะ